เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยเจอกับปัญหานี้อยู่บ่อย
แต่ลองมาคุยกันหน่อยว่าเอ๊ะทางออกที่ดีมันควรจะเป็นยังไง
เรื่องของเรื่องนะคะก็คือมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่ง
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะหมาจะแมวเขาก็เลี้ยงกันแบบปล่อย
แบบนี้มานานแล้วจนวันหนึ่งมีคนมาทำไร่มันสำปะหลัง
เขาก็เตือนชาวบ้านเลยบอกว่าดูหมาดูแมวให้ดีนะ

หมาหกตัวแมวอีกหนึ่งตัว
นอนตายเรียงกันแบบนี้ค่ะนี่คือรอฝังนะคะ
เขาบอกโอ้โหชาวบ้านบอกรับไม่ได้เลยอะ
คือชาวบ้านก็พยายามจะช่วยแล้วจังหวะที่เห็นมันเริ่มทุรนทุราย
เขาบอกบางตัวตายคามือเจ้าของเลยค่ะ

ชาวบ้านบอกเอาเรื่องแน่อันนี้มันโหดเยี่ยมเกินไป
ลองไปฟังเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ ผมออกมาเนี่ย เขาท้าเขาถามว่ามึงจะเอาไงกูโอ้โห อย่างนี้มันเกินไปเกินมนุษย์แล้ว
ตรงนี้คือหมู่บ้านทรัพย์มะนาวที่อำเภอคลองขลุงค่ะ
เนี่ยเขาต้องเอาศพสัตว์เลี้ยงเขามาวางเรียงกันแบบนี้เลย

ตอนนี้คือเตรียมจะฝังทั้งหกตัวนี้นะคะ
คือชาวบ้านเล่าบอกว่ามีคนมาทำไร่มัน
แล้วก็เตือนบอกอย่าให้หมาแมวไปลุยไร่มันนะ

แต่คือเหมือนชาวบ้านเขาบอกว่าก็เลี้ยงมันมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะ
ถ้าสมมุติว่าอยู่เอาไปจับขังหรือเอาไปล่ามัน

แล้วสุดท้ายไม่คิดเลยว่าเจ้าของไร่จะวางยาจริง
แต่ถามว่าเอ๊ะหรือจริงเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า

เปล่าเพราะชาวบ้านไปถามแล้วเจ้าของไร่มันยอมรับ

มีอีกเยอะที่ตายแล้วไม่รู้อยู่ไหน
ชาวบ้านบอกทำไมคุณไม่ทำรั้วกั้นให้มันจบไปเลยอะ
คุณมาเอายาเบื่อวางใส่หมาแมวแบบนี้มันโหดร้ายเกินไปไหม
แล้วเมื่อเช้านี้ผมได้ยินคำพูดของเขา

ใครก็ได้ที่ช่วยพวกผมได้

ใช่ผมวางยาเบื่อเองจริง

ก็เตือนชาวบ้านไปสามครั้งแล้ว

ก็ในเมื่อคุณดูแลหมาแมวขังหมาแมว

เพราะมันผมเสียหาย เขาบอกไม่ใช่หมาฉันรักหมาฉันมีสามตัว ไม่ไปหรอก
ใช่แล้วมันบอกเป็นสิบกว่าตัวเลยค่ะนี่ตอน
เอาจริงคืออยากให้คุยกัน
อยากให้ใช้วิธีที่มันละมุนละม่อมทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าไม่อยากให้มันถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันแบบนี้

ถึงมันจะเป็นสัตว์สี่ขาแต่มันก็ชีวิตชีวิตหนึ่งอะไรแบบนี้
ก็เห็นทางผู้นำหมู่บ้านก็จะให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันจริงจัง
เรื่องนี้ว่าจะมีทางออกต่อกันยังไง

แล้วแถวบ้านตรงนั้นเขาก็จะเป็นระบบเปิดใช่ไหมคะ